เลือดร้อนเหมือนกันคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ
เป็นคลิปขณะชายค่อนข้างมีอายุแล้วนิดหนึ่งเหมือนกัน
ด่าทอเด็กคนนึงที่เขาไปส่งของแล้วจอดรถขวางทำให้รถของเขาเนี่ยเขยิบออกมาไม่ได้
จนกลายเป็นวลีเด็ดบนโลกโซเชียลนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวตบคว่ำไอ้เด็กเมื่อวานซืนค่ะ
เดี๋ยวตบคว่ำไอ้เด็ดเมื่อวานซืนนะคะ กลายเป็นวลีเด็ดในโลกโซเชียล
หลังผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าทอมนี่ได้เผยคลิปชายสูงอายุเกิดอาการฟิวส์ขาดค่ะ
ฉุนเด็กส่งของที่จอดรถขวางในหมู่บ้านแห่งหนึ่งภายในจังหวัดภูเก็ต โดยก็ไปจอดปิดท้ายรถของชายสูงอายุนะคะ
ทำให้เขาเนี่ยถอยรถไม่ได้ จึงเริ่มมีปากเสียงกัน แล้วลักษณะของคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปที่เขาค่อนข้างมีแอบถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นมุม อยากจะบันทึกเหตุการณ์ ซึ่งจากนั้นเนี่ยชายสูงอายุก็อ้างว่าเด็กยืนมองหน้าเหมือนจะหาเรื่อง
จึงสั่งให้เด็กยกมือไหว้ขอโทษ แต่น้องในคลิปเนี่ยก็คือบอกว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดก็เลยไม่ยกมือไหว้
โดยชายสูงอายุดังกล่าวก็อ้างว่าจะรีบไปเข้าเวรพร้อมกับจะนำตัวเด็กที่มีปากเสียงไปโรงพัก
ซึ่งในคลิปก็มีการเถียงกันอยู่พักใหญ่นะคะ โดยฝั่งเด็กก็โต้กลับไปว่าทำไมคนไทยมองหน้ากันผิดด้วยเหรอครับ
สุดท้ายก็มีข้อความหลุดออกมาจากปากชายสูงอายุว่าเดี๋ยวตบคว่ำไอเด็กเมื่อวานซืนเองอายุเท่าไหร่
คลิปนี้นะคะก็โพสต์ออกมาในเพจชื่อดังนะคะ แล้วก็มีการระบุข้อความว่านี่หรือตำรวจภูเก็ต
นี่หรือคนเรียนจบสูงแต่วาจาไม่เหมาะสมกับเรียนมาสูงเลย ขณะที่หนูเรียนจบแค่มัธยมสามยังวาจาสุภาพกว่า
แล้วจะมาต่อยพี่ผมอีก และอีกอย่างตำรวจคนนี้เมาสุราด้วยครับ ผมเพิ่งเคยพบเห็นนี่แหละ
ก็คลิปก็ทะเลาะกันมี เสียงเนี่ยนะคะชายคนนี้ก็ว่าน้องที่อยู่ในคลิป สิบแปด ปีเยอะเหมือนกัน
ท้ายคลิปก็มีบอกว่าตำรวจใช้ไม่ได้มีสองอันที่บอกว่าคุณผู้ชายในคลิปนี้เป็นตำรวจนะคะ
ซึ่ง ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็สอบถามตรวจสอบเพิ่มเติม ถามไปยังพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ได้รับการยืนยันว่าชายสูงอายุคนนี้เนี่ยไม่ใช่
ราชการตำรวจในจังหวัดภูเก็ตแน่นอน พร้อมทั้งสั่งให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบหมู่บ้านดังกล่าวด้วยนะคะ
ต่อมานายอเนก วัฒกียานนท์ชายสูงอายุในคลิปก็เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกธาดาโสดารักษ์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฉลองจังหวัดภูเก็ต
เอาผิดคู่กรณีที่โพสต์คลิปค่ะ ข้อหาหมิ่นประมาท แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
โดยนายอเนกระบุว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ล่ามแปลภาษาแล้วก็เป็นเจ้าของเต็นท์รถ
ส่วนที่โซเชียลมีการโพสต์ระบุว่าตัวเองเป็นตำรวจภูเก็ตนั้นเนี่ยส่วนตัวยืนยันว่าไม่เคยที่จะบอกว่าเป็นตำรวจแต่อย่างใด
มีแต่เอาไปเขียนแล้วก็เอาไปขยายความเอาเองนะคะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าฟังในคลิปทั้งหมดเนี่ยคือมันมีประโยคที่ว่ามาขวางทำไมจอดรถเนี่ยจะรีบไปเข้าเวร
ก็เลยเข้าใจว่าแล้วก็มีหนึ่งคือเข้าเวรสองคือไปโรงพักไหมไปโรงพักไหมเมาแบบมองหน้าหาเรื่อง
ก็เลยเข้าใจว่าน้องสองคนนี้ก็เลยตีความว่านี่เป็นตำรวจแน่นอนทำไมทำตัวแบบนี้นะคะ ก็เลยไปโพสต์กัน
เนื่องจากเห็นว่ายังเป็นเยาวชนนะคะ
พร้อมกับเตือนสติด้วยว่าคราวหลังการจะโพสต์อะไรก็แล้ว
แต่ขอให้คิดให้ดีว่าการโพสต์นั้นไปกระทบกับใครบ้าง
เพราะสื่อทางโซเชียลมีเดียก็เร็วมาก
หากไม่ไตรตองให้ดีก็จะเกิดความเสียหายขึ้นได้นะคะ
นั่งอ่านคอมเมนต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
คอมเมนต์กันโอ้โหมันจริง
คือมีคนที่เข้าข้างคุณตำรวจผู้ชายนะก็เยอะนะคะ

คือเรื่องของการจอดขวางบ้านเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอบ้างสักครั้งสองครั้งนั่นแหละ

แล้วบางทีแบบ สามคันสี่คันของพี่มิ้วเนี่ยเรารีบ
คอนโดไงแล้วก็ มีรถจอดขวาง เข็นกันอยู่ว่า เหนื่อยไงเหนื่อยเหนื่อย เข้าใจว่า รีบนะแต่แบบ บางทีก็แหม อา ค่ะ เออ เหนื่อย อยู่ เออคือถ้าคัน เดียว ปลด เออ

ใช่เข็นไม่ได้คือคนจะออกจากบ้านก็ออกไม่ได้
คือเชื่อว่ามันก็เป็นปัญหาครับข้องใจ
บางคนถ้าโดนบ่อยนะคะแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้น
หาทางสายกลางปรณีประนอมกันเนอะอย่าใช้กำลังกันเลย